คุณผู้ชมครับยุคนี้เป็นยุคแห่งโลกออนไลน์ค่ะนะฮะ
อะไรก็ออนไลน์ไปหมด ก็ขายออนไลน์ไม่ต้องมีหน้า
โรงหน้าร้านขายง่ายขายคล่อง โอ้โหมีมากมายสินค้า
หลากหลายชนิดไปหมดนะครับแต่ว่าทีนี้มีเพจ
เฟซบุ๊คเพจหนึ่งเขาได้โพสต์ภาพกับข้อความ
ในการแชร์พฤติกรรมของกลุ่มผู้ค้าออนไลน์นะฮะ
กลุ่มเดียวนะครับ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ย
ถ่ายภาพอัดคลิปนำเสนอสินค้าที่ขาย
มันไม่ใช่ของกินของใช้ทั่วไป แต่มันคือยาเสพติดประเภทกัญชา
ค่ะนี่ฮะอย่าเข้าใจผิดว่ามันถูกกฎหมายแล้วนะคะ
ไม่ใช่นะคะ อืม ต่อให้ถูกกฎหมายเขาก็ไม่ได้ขายแบบนี้
คือเอามาอัดแห้งขายกันเองแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แห้งเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์ลงคลิป
ในกลุ่มไลน์ก็มีนะเป็นกลุ่มลับนะครับ
เดี๋ยวลองไปดูนะฮะบางช่วงบางตอนที่พ่อค้าออนไลน์ เขาขายกัญชากัน
เวลา สิบสองสามสิบ นะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้มีเนื้ออยู่ สี่ขีดนะครับผม
ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ พร้อมกล่องพร้อมแพ็คเลยนะครับ จะได้ไป
สวัสดีครับผมแอดมินกลุ่ม ตาแดงนะครับผม
วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าหกสองครับ ตอนนี้เวลา เวลาที่ ยี่สิบสามสองหนึ่งนะครับผม
ตอนนี้มี เนื้ออยู่โลแล้วก็มุมแล้วก็หนึ่งขีดแล้วก็ครึ่งขีดนะครับผม
ใครสนใจ สั่งได้นะครับผม
เครดิตนี้นะครับส่งจริงแน่นอนอยู่แล้วคนในกลุ่มก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ
กลุ่มตาแดงนะครับ ขอคนชัดเจนนะครับ
ผมเห็นหลายคนแล้วบอกว่าจะเอาว่าจะเอา
กลัวเนื้อเขียวกลัวเนื้อเขียวผมบอกเลยนะผมมาผ่านแน่นอน
โอ้โหชื่อกลุ่มกลุ่มตาแดงตาเยิ้ม
แค่ชื่อกลุ่มก็บอกแล้ว แล้วฟังเสียงพ่อค้าดิ

ท่าทางจะโอ้โหไม่ใช่น้อย

วันที่เก้าเดือนเก้ามันยังขายอยู่เลยเนี่ย

คือในศัพท์แสลงของกลุ่มพวกนี้เขาจะเรียกกัญชาว่าเนื้อ
เพราะว่าขายเป็นขีดเป็นโลอะไรอย่างนี้ไงนะครับ
ซึ่งทางเพจที่เขาแฉเนี่ยนะเขายังโพสต์รูปภาพข้อความแชทไลน์
ที่มีการซื้อขายต่อรองราคากัน
การชำระเงินค่าสินค้าด้วยการให้โอนเงินผ่านบัญชี
เพื่อยืนยันการซื้อขายจริง
เป็นกลุ่มลับที่ชื่อว่ากลุ่มตาแดงกับกลุ่มตาเยิ้ม
ในข้อความมีการพูดคุยกันในกลุ่ม
หลังจากแอดมินของกลุ่มแอบสงสัยหนึ่งในสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม
ก่อนจะบอกให้สมาชิกคนอื่นดึงสมาชิกคนนั้นออกจากกลุ่มไป
จากนั้นตัวแอดมินกลุ่มก็ดึงตัวเองออกจากกลุ่มแชทไลน์ของสมาชิกคนอื่น
คือออกไปเหมือนกันเหมือนกับ สงสัยเราจะถูกจับได้ป่ะวะ อืม ค่ะ

ทีนี้ทีมข่าวก็เลยอยากจะรู้ถึงต้นต่อของเรื่องนี้นะ
ก็รู้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวคนนึงนะคะ
เขาออกมาเปิดเผยกระบวนการขายยาเสพติดของกลุ่มพ่อค้ากลุ่มนี้
ตอนแรกกลุ่มไลน์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเพื่อนที่เขานัดเที่ยวกัน

เริ่มจากเที่ยวแล้วก็ดึงสมาชิกเข้ามาคนนึง
ซึ่งสมาชิกคนนี้เป็นพ่อค้า อ้างตัวว่าเป็นแอดมินกลุ่มตาแดงตาเยิ้มเนี่ย
พอเข้ามาในกลุ่มปุ๊บก็เสนอขายกันเลยไง
ก็ซื้อขายกันเพิ่งเริ่มเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ช่วงแรกหลายคนคิดว่าเหมือนกับการหลอกให้โอนเงิน
แต่สุดท้ายอ้าวมันมีของจริงมีสินค้าจริงมียาเสพติดจริง
ของเองค่ะส่งหลักฐานภาพถ่ายให้เห็นวิธีการส่งของเลยค่ะ
ส่งผ่านบริษัทส่งของอะค่ะ บริษัทส่งของชื่อดังแห่งหนึ่งอะค่ะ อ๋อเหรอ
แล้วก็มีคนรับของกันจริงจริง เขามีหลักฐานอะ คือ บริษัท
ส่งทั้งบริษัทส่งของเอกชนแล้วก็รัฐวิสาหกิจ

คนที่ขายนี่แหละพอเข้ามาสักระยะหนึ่ง
จัดกลุ่มนัดกันเที่ยวนัดกันอะไรแบบนี้
ก็กลายเป็นกลุ่มที่ว่าซื้อขายยาเสพติด
ก็ตกใจตอนแรกนะครับ
เพราะเคสอย่างยาเสพติดที่เราเห็นผ่านผ่านตามาหลายเคสก็คือ

ซึ่งการตรวจสอบหรืออะไรแบบนี้มันไม่มี
แล้วมีการส่งจริงตัวคนขายก็คือ เริ่มสงสัยแล้ว
ว่าจะมีหนอนก็เริ่มจะไล่เตะอ่า
เตะออกจากกลุ่มออกจากกลุ่มแล้วตอนนี้

เพราะเราก็ไม่รู้ว่า ผู้ขายมีอิทธิพลหรือเปล่า
หรือว่ายังไงเพราะที่ทำแบบนี้ ทำไมถึงขายได้
มีประวัติถูกดำเนินคดีอาญามาแล้วสามคดี
ครับ ล่าสุดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสภ.คันนายาวก็ข้อหายาเสพติด
นี่แหละค่ะมียาเสพติดไว้ในครอบครองปีห้าเจ็ดถูกดำเนิน
คดีสพนิมิตรใหม่ แล้วก็ที่คันนายาวปีเดียวกันนะปีห้าเจ็ด
สองที่อืม คือไอ้กลุ่มพวกนี้มันทำงานง่าย นะฮะแค่ใช้ ค่ะ
สังคมออนไลน์แอปพลิเคชันไลน์อะไรพวกนี้มันก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา
ได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ดึงคนซึ่งมันไม่ได้มีแค่กลุ่มค้า
ขายยาเสพติด กลุ่มเรื่องของ ภาพโป๊ลามก
นาจารย์ขายตัวขายบริการทางเพศพวกนี้มันเยอะแยะไป
มันก็จะมีกลุ่มลับลับอะไรแบบนี้ ซึ่งตำรวจต้องต้อง
ไล่จับให้ได้ นะคะแล้วอย่าไปเข้าใจผิดที่เออน้ำมันกัน
ชาใช้เพื่อการแพทย์ได้อะไรได้แล้วมันจะถูกกฎหมายไหม
ใช่มันคนละเรื่องกันเลยมาขายกันแบบนี้ยังไงก็ผิด